ส่วนคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หากผู้ผลิตไม่รับข้อเสนอจัดโซนนิ่งเกม
แต่อาจจะต้องใช้วิธีส่งหนังสือไปถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงให้จัดการ
นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการกสทช กล่าวว่ากสทช ไม่มีอำนาจโดยตรงที่จะแบนเกมได้นะครับ
ทำได้เพียงขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่และผู้ให้บริการเกม
หลังจากนี้ก็จะต้องดูว่าบริษัทผู้ผลิตจะตอบรับข้อเสนอให้จัดโซนนิ่งหรือไม่
เพื่อส่งไปให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาหามาตรการที่เหมาะสม
เนื่องจากว่าไทยไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่าต้องการให้มีความปลอดภัยในการเล่นเกม
ร่างหนังสือข้อเสนอจัดโซนนิ่งเกมเป็นภาษาอังกฤษส่งมาให้สำนักงานฝ่ายต่างประเทศตรวจสอบ
ว่าจะส่งไปที่บริษัทนิยันติกได้ภายในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้
คาดว่าอาจได้รับการพิจารณาและตอบกลับมาเร็วที่สุดกลางสัปดาห์หน้า
ที่ผ่านมานะครับอิราและรัสเซียก็ขอให้เพิกถอนพื้นที่ในเกม

สำหรับพื้นที่ที่ขอให้จัดโซนนิ่งก็ได้แก่สถานที่เสี่ยง
ศาสนสถาน สถานที่ราชการ โรงพยาบาล และสถานที่ส่วนบุคคลครับ